ไปดูประชาธิปไตยในโรงเรียนครับโรงเรียนจัดให้มีการเลือกตั้งสภานักเรียน
ไม่มีใครยอมใครแล้วครับตั้งแต่ชื่อพักโลโก้พักสโลแกนพัก
ถึงพี่จะอยู่กับน้องแค่หนึ่งปีแต่พี่จะทำให้ดีกว่าแปดปีที่ผ่านมา
มีสะดุ้งเล็กๆ พรรคแรกเลยครับ พรรคไหนเนี่ยพรรคไหนเนี่ย ไหน
พรรคเพื่อเธอแล้วเหมือนโลโก้ เขาตั้งชื่อสิ ดูโลโหโลโก้ก็เหมือนเลยนะ ครับผม
คลับคล้ายคลับคลา ครับนี่คือเพจโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารครับ
เทศบาลบ้านพระเนธจังหวัดน่านครับแชร์ภาพป้ายหาเสียงของเด็ก
ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นลงชิงตำแหน่งสภานักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
บอกเลยว่างานนี้ไม่มีใครยอมใครนะครับมีการตั้งชื่อพรรคมีสโลแกนพรรค
นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้มีพักส่งร่วมชิงชัยนี่
เหมือนเหมือนเลือกตั้งจริงเลยสี่พรรคด้วยกันประกอบด้วย
เบอร์หนึ่งพักเพื่อเธอนะครับโลโก้คล้ายๆเพื่อไทย
โลแกนถึงพี่จะอยู่กับน้องแค่หนึ่งปี
แต่พี่จะทำให้ดีกว่าแปดปีที่ผ่านมา

พักพลังประชารักษ์
ฟังผมดีพลังประชารัฐแน่นอนครับ

โลโก้ต้องเหมือนพักพลังประชารัฐ

ถ้าเลือกเบอร์สองจะสุขสมด้วยความรัก
ถ้าเลือกพักพลังประชารัฐจะสุขสมด้วยความสามัคคี

เบอร์สามบ้างเบอร์สามพักกล้าวัย

ก็ต้องไปเหมือน โลโก้ พรรคก้าวไกลเขาดู โลโก้
โลแกนโซโลแกนรักชาติให้ยืนตรง
อยากให้โรงเรียนมั่นคงให้เลือกพักเก้าวัย
นี่ฮะเอามาดูพักสุดท้ายพักที่สี่

แต่ถ้าอยากได้สภาดีต้องเบอร์สี่
นี่ฮะคือตลอดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

อย่างคึกคักท่ามกลางความสนใจของรุ่นน้อง
นะครับที่อยากจะไปเข้าครูหาลงคะแนนให้กับคนที่รัก
พรรคที่ชอบนะครับโรงเรียนกำหนดการเลือกตั้งไว้เมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ผลการเลือกตั้งออกมาคุณผู้ชมทายที่พรรคไหนได้
เบอร์หนึ่งครับพักเพื่อเธอได้คะแนนไปถล่มทลายครับ
ผู้สมัครประธานนักเรียนเด็กหญิงกัญญารัตน์ภูมิรินทร์ เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้หญิงทุกคนเลยนะ
ทุกพักเลยเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ครับแล้วตามมาด้วย
พรรคกล้าไวนะครับได้คะแนนไปสามสิบแปดคะแนนส่วนพรรคพลังประชารัก
ได้สามสิบห้าคะแนนส่วนภูมิใจเธอได้แปดคะแนนครับ

บอกให้นะครับยังไงต้องปรับต้องเปลี่ยนทำเด็กรุ่นนี้นะเขาคิดใหม่ทำใหม่